ส่วนที่นครปฐมนะครับนี่ก็ต้องเตือนกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาถนนมาลัยแมนในพื้นที่กำแพงแสน
เขากำลังสร้างขุดเจาะถนนอยู่เพื่อวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ โอ้
นี่คือกลางวันวันนี้เพราะยังไม่ได้เอาขึ้นมา ค่ะ
ลนลงไปตั้งแต่เมื่อคืนกระบะคันนี้โอ้โหดูสิ
คือตรงนี้เขาขุดอยู่แล้วนะฮะเขาขุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวดูภาพถนนตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

จะเห็นว่ามันเป็นจุดกลับรถ ถ้าขับรถมาเนี่ย
เป็นจุดกลับรถแล้วอยู่ข้างทางตรงนี้นะครับ ปกติจะมีป้ายบอกทางอยู่
แต่คาดว่าเมื่อคืนนี้คนขับรถกระบะอาจจะไม่ทันมองหรือยังไง
นี่เห็นไหมจะมีป้ายเหมือนบุบหน่อย ชนปึ้งแล้วลงไปนู่นเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก ก็ได้ยินเสียงดังโครมกันนั่นแหละ
พอวิ่งออกมาดูเห็นรถกระบะพุ่งชนป้ายที่เป็นป้ายเตือนนะ
แล้วก็ตกลงไปในหลุมที่เขาขุดวางท่อระบายน้ำเอาไว้ คนขับก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุทางกรมทางหลวงได้รับแจ้งนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคนงานเขาหยุดงาน
เพราะเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วน้ำเนี่ยมันขังอยู่ที่จุดที่ขุดท่อระบายน้ำกำลังทำถนนอยู่ระยะทางห้าร้อยเมตร
ก็เลยยังไม่ได้มาเอารถขึ้น อ่านี่ค้างอยู่อย่างนี้เลย
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเอาละเข้าใจว่าเห็นว่ามีป้าย ค่ะ
แต่กลางคืนอาจจะต้องทำสัญญาณไฟหรือทำอะไรยังไงให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้หน่อย
เพราะอย่างเมื่อคืนเนี่ยตีหนึ่งฝนตกหนักมาก
กระบะคันนี้อาจจะขับมาแล้วแล้วมันไม่ทันมองอะมองไม่
หรือมองไม่เห็นอะใช่ไหม ชนทีนึงปึ้งลงหลุมเลย ค่ะ
แสงสว่างไม่เพียงพอ แล้วก็มีฝนตกด้วยทัศนวิสัยไม่ดี
แล้วก็รถมาอาจจะไม่ได้ทันสังเกตเพราะว่าป้ายป้ายลูกศรเนี่ย
มันให้ออกออกซ้ายซึ่งเป็นป้ายของของร้านก๋วยเตี๋ยว
บางทีอาจจะทำให้คนขับ ไม่ทันสังเกตว่าให้เบี่ยงซ้ายได้
มีไฟไหมมีไฟไหม มีดวงเดียวฮะ ตรงนี้ไฟไฟถนนยูเทิร์น
นี่ดับไฟดับไฟเลนที่ตั้งไฟเลนแค่แค่สี นี่เขากำลังวางท่อหรืออะไร
ท่อฮะต้องต้องถามคุณนะ จะ เหรอฮะ ฝังท่อระบายน้ำครับ
นี่ไงพี่เขาบอกมีไฟดวงเดียว ค่ะไฟอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่า
ในการบอกว่าข้างหน้าต้องระวังอย่างนี้ค่ะ นะ เพิ่มอีกสี่ห้าดวงหน่อยพี่ นะ